ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
สืบทราบมาว่าบ้านหลังนี้
มีกลุ่มคนมามั่วสุมเสพยาเสพติดกัน
แล้วรู้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือนิวป่าโล่ง
เป็นพ่อค้ารายใหญ่แต่อายุแค่ยี่สิบห้าปีนะ

สักพักเห็นตำรวจเฮ้ยไปหนีไว้หนีไว้
ไอ้นิวนิวป่าโล่งมันปลาระเบิดใส่ตำรวจ

ตอนที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนครศรีธรรมราชเนี่ยไปตรวจ
ค้นยาเสพติดในบ้านเช่าหลังนี้ ในซอยบางคูตำบลท่าวังที่อำเภอเมือง
เกิดเหตุไม่คาดคิดคือนิวป่าโล่งคว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่แล้วเป็นเหตุให้พันตำรวจตรีเกียรติชัยมีสุขครับ
ท่านเป็นสารวัตรสืบสวนหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมือง นครศรีธรรมราชเนี่ยอืม
ได้รับบาดเจ็บเลยครับโดนสะเก็ดระเบิดที่แขนแล้วก็ลูกน้องอีกสามนาย
ของท่านเนี่ยก็เจ็บเล็กน้อยไปด้วย ส่วนคนก่อเหตุโดนจับได้ครับ
รักครับอายุยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีแต่เป็นถึงหัวหน้าแก๊งยาเสพติด

แต่เขาก็เจ็บไปเหมือนกันนี่โดนสะเก็ดระเบิดที่หัว เลือดไหลนองเลย
ก็อยู่ในบ้านครับเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไว้ก่อนแล้วก็อายัดตัวไว้ดำเนินคดี
ตำรวจที่บาดเจ็บให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจสืบทราบว่า
บ้านหลังนี้นะมีการมั่วสุมเสพยากัน
ก็เลยเอากำลังไปตรวจสอบครับพอมาถึงเนี่ยเจอผู้ชายสักหกเจ็ดคน
อยู่ในบ้านพอเห็นตำรวจใครจะรอล่ะวิ่งหนีแตกฮือเลย
แล้วนิวป่าโล่งเนี่ยควักระเบิดไม่ทราบชนิดมาคว่างใส่พวกเขารับคว่างใส่ตำรวจ
ตำรวจก็ต้องหลบกันจ้าละวันเลย ทำให้พันตำรวจโทเกียรติชัย
กับลูกน้องก็บาดเจ็บตัวเองก็บาดเจ็บแต่คนอื่นหนีไปได้
ฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจเล่าเหตุการณ์หน่อยครับ
มาจับยาใช่ไหมถึงมันสัตว์ใจเลย
อ๋อ ซึ่งมันกรุบพลัดเลือกเลย โอ้

คิดว่ายาพัน มันมันประเทศกินว่ายา ซึ่ง มันเกิด อ๋อมันพันประเทศนะ

ระเบิดมัน แย่งกับควันเลย มันชัดเลย ของเรา

มีอุปกรณ์การเสพยาด้วยตำรวจก็เลยยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลาง
ส่วนระเบิดเนี่ยระเบิดที่นิวป่าโลกมันใช้คว่างใส่ตำรวจ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบเองแรงอัดไม่มากนักครับ
ก็ใช้น็อตตัวเล็กมาอัดเป็นสะเก็ด
ก็เลยมีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยไม่ถึงแก่ชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวต้องเร่งติดตามนะเพราะว่า
อย่างที่บอกคือตอนเจอเนี่ยเจอหกเจ็ดคน
แต่จับนิวมาได้นี่นี่นิวป่าโลโอ้โหสะบักสะบอมเลย
ส่วนคนอื่นที่หลบหนีเดี๋ยวต้องจับกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไปครับ